เรื่องของหนูน้อยวัยแปดเดือนค่ะ
ก็คุณพ่อเขาเนี่ยถูกจับ

กลายเป็นว่าตำรวจก็น่ารักทำหน้าที่ได้ดีมาก
คือช่วยเลี้ยงน้องอยู่ที่โรงพักกันค่ะพี่

หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป

ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียว

เพื่อติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว
เรื่องของดับตรีนนทกร

ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสพวังน้ำเขียว

ดาบตรีเนี่ยเล่าอย่างนี้เนื่องจากว่าจากการควบคุมตัวนะคะ
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดค้างเก่าคดีหนึ่งที่ยังไม่สิ้นสุด

แต่ว่าผู้ต้องหาไม่ได้ไปรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนให้ครบ

แต่ขณะถูกควบคุมตัวมีเด็กวัยแปดเดือน
ลูกน้อยของผู้ต้องหาเขาอยู่ด้วย

ซึ่งเด็กไม่งอแงแล้วก็ไม่ร้องไห้รบกวนแต่อย่างใด
และคนในสังคมที่คิดจะทำความผิด

คิดให้ถี่ถ้วนถึงผลที่จะได้รับตามมา

ผลกรรมก็ไปตกอยู่ที่ครอบครัวนี่ไง
คือตอนนี้เขาก็มีการแบบประสานไปกับญาติ

ประมาณอย่างนั้นตอนนี้เลี้ยงดูอยู่นะคะ
ดาบตรีนนทกรก็ ดูแล น้อง ตำรวจก็ต้องไป ทำงานใช่ไหม
ใช่ดูสิแปดเดือนหน่อย
เดินได้แล้วหัวแปดเดือน เดินไวแท้

พ่อจะพ่อจะต้องอยู่อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้เนอะ
คุณผู้ชมฝากบอกคุณแม่บอกว่านอกจากเรื่องหน้ากาก
แล้วให้ติดตามเรื่องแอลกอฮอลนิดนึงค่ะ

แต่วันนี้คือแค่แบบว่ากระทรวงเขาออกกฎมาว่า

วันนี้อะไรคนทำครีมขายคนทำอะไรขาย
คุณมีโอกาสทำให้แอลกอฮอล์ได้นะฮะ
แต่ขอให้เป็นแอลกอฮอล์ที่มันสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์